ดูต่อที่มหาสารคามกันบ้างนะน้องใบตองอย่าเพิ่งคิดว่ายังมีเมนูให้เลือกอีก

ยังมีอีกกับลาบแจ่วฮ้อนนมย่าง เด็ดแค่ไหนรีบตามไปดูค่ะ เฮ้ย
มาที่ร้านอาหารอีสานริมถนนนครสวรรค์ขาเข้าเมืองค่ะ
ร้านนี้ชื่อว่าลาบแจ่วฮ้อนนมย่างนะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้เลย
แล้วเขาบอกว่ามีน้ำจิ้มสูตรเด็ดสองแบบด้วยกันนะคะ
โดยน้ำจิ้มแจ่วขมเนี่ยนะต้องเป็นเอกลักษณ์ของเมนูชาวอีสานเลยค่ะ
เขาจะใช้เพี้ยกับข้าวคั่วผสมกันนะ
มาแล้วหม้อมาแล้วหม้อดินต้องอย่างนี้เลยนะ
ก็มากินแบบน้ำจิ้มแจ่วหวานก็ได้

จะเป็นน้ำมะขามผสมกับพริกน้ำตาล

ใช่เลือกทานกันได้ส่วนเนื้อจะเป็นเนื้อวัวค่ะ

เวลาทานมันก็จะหนึบนะคะ

เหมือนทานเนื้อขาลายเลยแต่ว่ามันนุ่มกว่า

เออหลากหลายมากมาย
นี่ค่ะมีเนื้อย่างมีลาบมีก้อย

ไม่ใช่นิ้วก้อยนิ้วโป้ง

แต่คุณผู้ชมค่ะอยากจะบอกอย่างนี้ว่า
เห็นอย่างนี้ราคาถูกมากนะ
ชุดเล็กห้าสิบเก้าบาท เดี๋ยวนะ
ชุดเล็กจะมีเนื้อวัวกับผ้าขี้ริ้ว
ผ้าคีริ้วนี่คือที่ยังไม่ใช้ อ๋อ ไม่ใช่นะเป็นผ้าคี อันนี้เออยังไม่ใช่ผ้าคีริ้วถู พื้น

เหมือนกันเลยค่ะ ห้าสิบเก้า และ เก้าสิบเก้า จะได้ สาม อย่างนะคะ ก็คือพวกเป็นเนื้อสัตว์
เครื่องในแล้วก็สามชั้น เออหม่ำหม่ำ อันนี้หม่ำปะ หม่ำเหรอ

นึกว่าไส้กรอกอีสาน เหมือนกันแต่มันต่างกันตรงวิธีการเหมือนหม่ำอาจจะมีตับ เป๊ะป่ะ เออ มีตับมีเลือด

คุณเห็นอย่างนี้นะจะบอกอย่างนี้ว่ามันมีเมนูที่ลูกค้านิยมสั่งกัน
ก็คือพวงนมหมูย่าง
เฮ้ยแต่ตามชื่อ เขา นม หมูย่างมาเป็นพวง

หรือยังมีอีกเมนูหนึ่งคือต้มแซ่บเนื้อรสชาติจัดจ้าน
คุณอัญชาลีสอนชัยอายุสี่สิบห้าปีเจ้าของร้านเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
เมื่อก่อนเคยเป็นพนักงานบัญชี
แต่ว่าช่วงโควิดประสบปัญหาไง

เปลี่ยนมาทำเป็นร้านอาหารอีสานเลยดีกว่า
แล้วก็คิดสูตรแจ่วฮ้อนออกมาเป็นสองแบบที่ไม่เหมือนร้านไหน

ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นคนวัยทำงานแล้วค่ะ

ใครอยากจะไปลิ้มลองความอร่อยนะคะคุณผู้ชม

ร้านเขาเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มทุกวันเลยนะ

อยู่ที่ร้านแจ่วฮ้อนนมย่างนั่นเอง

มันจะมีความแบบเด้งกรึบ เอออร่อย มันจะมันๆ
น่าจะถูกอกถูกใจหลากหลายเมนูที่นี่เขาน่าสนใจ